ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับความคืบหน้ากรณีของแอมไซยาไนด์ครับ

ไม่รู้จะลากยาวข้ามเลือกตั้งหรือเปล่า

แต่คิดว่าอาจจะมีแนวโน้มเป็นแบบนั้น
วันนี้ตำรวจพาตัวแก้วครับ
แก้วเป็นพยานปากสำคัญที่ได้รับกล่องพัสดุ
บรรจุทรัพย์สินของคุณก้อยไปพบกับแอมที่เรือนจำ
นี่ฮะลูกศรสีแดงที่ชี้นั้นคือแก้ว
และแอมยอมรับแล้วว่าส่งไปจริง

บิ๊กโจ๊กครับรองผบตรพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับ
วันนี้พาแก้ว นางสาวแก้ว
ไปพบกับแอมที่ทันทสถานหญิงกลาง
เพื่อสอบปากคำใช้เวลาเกือบสี่ชั่วโมงนะฮะ
บิ๊กโจ๊กบอกว่าแอมเนี่ยวันนี้ดูแล้วเนี่ย
เขาไม่เครียดนะไม่มีความเครียด
ร้องไห้สลับกับหัวเราะ
เจ้าตัวสารภาพว่าส่งกระเป๋าและทรัพย์สินบางส่วนของก้อย
ไปให้กับแก้วที่เพชรบุรีจริง
สาเหตุเพราะอะไรแอมให้การกับตำรวจไปหมดแล้ว
แต่ขอไม่เปิดเผยเพราะต้องรวบรวมไว้ในสำนวนคดี
ทีนี้เงินสด ห้าหมื่น บาทที่ญาติบอกว่ามีอยู่ในกระเป๋าของก้อย
แอมบอกว่าไม่มีเงินอยู่ในกระเป๋าเลย
เพราะกลัวว่าจะถูกเจ้าหน้าที่ตามพิกัดเจอ
การสารภาพทั้งหมดของแอมเนี่ยเพราะจำนวนด้วยหลักฐานครับ
วันนี้เขาก็ร้องไห้เหมือนเดิมร้องไห้ร้องไห้บ้างหัวเราะบ้างนะครับนะ
ร้องไห้บ้าง ก็ไม่มีความเครียดนะครับ
วันนี้เขารับแล้วนะรับในข้อเท็จจริงบางส่วนก็เป็นประโยชน์มากนะครับ
นะเพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่ายังไม่รับว่าว่าฆ่านะฮะแต่รับเรื่องของกลางเรื่องต่างๆแล้วนะครับ
นะแต่รายละเอียดเนี่ยผมขออนุญาตไม่เปิดเผยแล้วกัน
เขาบอกหมดวันนี้นะฮะว่าสาเหตุเพราะอะไรยังไงเรื่องกระเป๋านะครับ
ที่เขาบอกสาเหตุเพราะเขาจนแต้มไงนะฮะเพราะเขาจนแต้มมันไปไม่รอดนะครับ
ทีนี้พอแก้วไปเจอกับแอมเนี่ยสองคนนั้นเขามีท่าทียังไง
โจ๊กบอกว่าเท่าที่สังเกตนะแอมเนี่ยมีท่าทีระแวงไม่ไว้ใจแก้วเหมือนเมื่อก่อน
เนื่องจากไปออกรายการทีวีอยู่กับตำรวจ
แต่กลับไว้ใจทนายพัฒน์ทนายคนเดิมมากกว่า
เป็นเพียงวิธีการของผู้ต้องหาเท่านั้น
แม้จะปฏิเสธแต่ตำรวจมีพยานหลักฐานที่จะเชื่อมโยงการก่อเหตุได้หมดแล้ว
เหลือเพียงข้อมูลเส้นทางการเงินที่รอตอบกลับมาจากทางธนาคาร
รวมทั้งต้นต่อผู้สั่งซื้อสายนายให้กับแอม
ก็เชื่อว่าจะสามารถสรุปสำนวนส่งให้อัยการในบางคดีได้

นอกจากนี้ตำรวจก็จะแจ้งข้อหาและขอสารออกหมายจับ
ผู้ใกล้ชิดกับแอมอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง คนครับ

แต่ยังไม่ขอบอกรายละเอียดนะครับว่า

ดังนั้นสัปดาห์หน้าตามสองประเด็นหลักฮะ
จะออกหมายจับคนใกล้ชิดแอมใครบ้าง
จะมีชื่อใครออกมาอีกนั่นคือประเด็นที่หนึ่ง

เส้นทางการเงินที่จะได้จากธนาคาร
และจะสรุปสำนวนส่งให้อายการบางคดี

ในขณะที่ประธานที่ปรึกษามูลนิธิวินวิน
คุณชะลิดาบอกว่าได้คุยกับแก้ว

สาเหตุที่แอมส่งพัสดุไปให้หลายพื้นที่

นครปฐม ราชบุรี

เพราะเพื่อนสนิทของแอมคนหนึ่งที่มีความรู้ด้านกฎหมาย

แต่ทำตามคำแนะนำเท่านั้นเอง

ตำรวจสอบขยายผลต่อครับ
ก็คือมีคนสนิทของแอม

แปลว่าคนนี้ก็รู้ตั้งแต่แรกว่าของมันอยู่กับแอม

คือเป็นคนคิดวางแผนให้หมดเลย
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเป็นคนสั่งให้แอมเป็นคนส่งไปส่งไปที่อยู่ตรงนี้ ซึ่งแอมก็ไม่รู้ว่าเจตนาแต่
ก็คือทำตามคำ ตามคำแนะนำของบุคคลท่านนั้น ทีนี้ทนายความที่ถูกแอมแต่งตั้งใหม่เนี่ยทนายชินคุปไทยกรยืนยันว่าไม่ได้เป็นทนายความให้กับแอม ทั้งตอนนี้และก่อนหน้านี้ด้วยครับ นี่ฮะ ค่ะ
ส่วนสาเหตุที่แอมรู้จักตัวเขาเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้
เข้าไปพบกับลูกความตัวเองที่เรือนจำบ่อยๆแอมได้รับ
คำแนะนำจากเพื่อนผู้ต้องขังด้วยกัน ให้มาขอคำปรึกษา จึงต้องแต่งตั้งทนายตามระเบียบของการเข้าพบผู้ต้องขัง ซึ่งเป็นเรื่อง

ตอนแรกที่จะเข้าไปให้คำปรึกษากับแอมเนี่ยเข้าใจว่าเธอจะรับสารภาพ จะได้บอกถึงขั้นตอนการสู้คดี แต่จนถึงตอนนี้ครับ แอมปากแข็งยังปฏิเสธ ยากต่อการต่อสู้คดี ฉะนั้นยืนยันว่าจะไม่เป็นทนายความให้อะฟังชัดๆอีกครั้ง ทนายชินคุปย้ำจะไม่เป็นทนาย
เพราะคดีนี้ในมุมมองนักกฎหมายเห็นว่า
หากจะต่อสู้คดี ยาก

พยานหลักฐานที่ปรากฏตามสื่อมวลชนเอาแค่ตามสื่อก่อนนะ
ชัดเจนมากแล้วแล้วถ้าจากตำรวจอีก
จะแน่นหนารัดกุมขนาดไหนลองฟังทนายเพิ่มเติมครับ
ผมมาเป็นแค่ที่ปรึกษาผมยังไม่เคยได้พบเลย
เพราะว่าในชั้นในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยคือทางตัวผู้ต้องขังเนี่ยจะแต่ง
กี่คนก็ได้ครับมันเป็นสิทธิ์อยู่แล้ว
เพราะเวลาขึ้นศาลเนี่ยถ้าไม่มีทนายที่ไหน
ศาลท่านก็ตั้งให้ ให้ ตามหลักอยู่แล้ว ครับจะไม่รับหรอกครับแต่ย้อนกลับไป ที่ ทนาย
แต่คือผมมาแค่จะมาอธิบายว่าขั้นตอนของการจะสู้หรือจะรับ
หรือจะเป็นยังไงในการสู้มาแล้วจะเป็นยังไง
ถ้ารับมาจะได้ผลยังไงแค่นั้นเองครับ
เห็นท่านบอกว่า เขาปฏิเสธใช่ไหมครับ
เขาจะสู้ก็คงงั้นผมก็คงหมดหน้าที่ของผมแหละ

นี่ครับแล้วใครจะเป็นทนายให้แอมล่ะเนี่ย
ยังไม่รู้เหมือนกัน ทนายเก่าก็โบกมือลาแล้ว

เอออะต้องรอดูกันต่อไปนะคะ